แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ

คือมีผู้ชายสองคนทะเลาะกัน

อีกฝั่งนึงเอาเหล็กข้างทางฟาดแบบ

จากกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
คือเพจดังเขาเอามาแชร์ไว้นะคะ

ผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์

นะ แต่คนที่ขี่รถจักรยานยนต์
หลบได้ในสองรอบแรก
พอรอบที่สามเนี่ยหลบไม่ทันแล้ว

เขาก็ไปเอารั้วเหล็กที่อยู่ข้างถนนนะคะ

ก็จะมีจังหวะที่ รถเก๋งอะนะ
ก็ลากทั้งคนทั้งรั้วเหล็ก
ไปสักประมาณสามสิบสี่สิบเมตรได้นะคะ นี่ค่ะ ครับ
ก็ยังดีที่ไม่ได้มีใครเจ็บหนักอะค่ะ

คนขับรถเก๋งขับรถพุ่งชน
รถจักรยานยนต์คนขี่รถจักรยานยนต์

เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาแชร์เห็นไหมคะ ครับ

คือมันใช้เวลานิดนึงนะคะภาพก็เลยอาจจะแบบต้องรอจังหวะหน่อย
เนี่ยค่ะคือชนทั้งสามรอบอะค่ะเดี๋ยวรอดูรอบที่สามนะ
รอบที่สามผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนี่ละวิ่งมาแล้วมาเอารั้วเหล็กแล้ว
นี่ค่ะนี่ค่ะแบบนี้ค่ะ
คนเจ็บแจ้งความแล้วค่ะ ระบุพิกัดว่าอยู่ที่ซอยมาลีคลองหกจังหวัดปทุมธานีหน้าหอพักแห่งหนึ่ง ครับ
นี่คือรถเก่งนะคะตามภาพในกล้องวงจรปิดมันอาจจะมืดหน่อยไม่เห็นสีรถ
แต่รถเป็นสีเนี้ยค่ะสีส้มแบบนี้ กล้องอีกมุมนึงนะคะก็ชัดค่ะเห็นรถเก๋งคันนี้ขับผ่านหน้าหอพัก
แล้ววนกลับมาแล้วก็พุ่งชนผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์น่ะนะคะ ก็ทำให้มีรปภตรงนั้นเขาก็รีบมาดูเหตุการณ์ด้วย
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปค่ะที่จุดที่เกิดเหตุนะคะ
ถนนหน้าหอพักในซอยคลองหกตะวันออกสิบสองหรือซอยมาลีคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
เดี๋ยวไปดูร่องรอยกันหน่อยนี่ภาพตอนกลางวัน
ทีมข่าวของเราบอกว่าเศษชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์ยังหลงเหลืออยู่เลยนะคะ
บนถนนยังมีร่องรอยแบบนี้นี่ค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับรอปภที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
นายสุรินวันตรงอายุสามสิบหกปี
บอกว่าช่วงเกิดเหตุก็ดึกแล้วแหละประมาณตีหนึ่งครึ่งนะคะ

เห็นว่ารถเก่งพุ่งชนรถจักรยานยนต์ก็ตกใจ
นึกว่าเป็นเหตุรถชนกันเป็นอุบัติเหตุ
แต่พอเห็นแล้วอ้าวมาชนอีกมาชนอีก
รอบที่รถเก๋งขับไปชนผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์
ก็เลยไปถามผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์นะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก่อนที่จะไปคว้ารั้วเหล็กแล้วก็ไปฟาดใส่รถอะนะ
เขาไม่ยอมตอบนะคะแต่รอปภบอกว่าเหมือนเมา

มารู้ทีหลังว่าผู้ชายที่ขี่รถจักรยาน
ทะเลาะกับคนขับรถเก่งตั้งแต่หน้าปากซอย
แล้วเหมือนกับหาเรื่องคนอื่นมาตลอดทาง
แล้วก็มีเนี่ยตามกันมาแล้วก็มาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับคุยไม่รู้เรื่อง
รอปภบอกว่าเนี่ยผมก็อยู่ในเหตุการณ์
ผมก็พยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะเมาอะค่ะ
ชนเสร็จปุ๊บผมก็ไปไปหาคนเจ็บไง
ถามคนเจ็บว่าน้องเป็นไรเปล่ามีเรื่องกันมาป่ะเนี่ย

เขาบอกเขาเขาไม่รู้อย่างเดียวเลย อาการเหมือนคนเมา
เมาอยู่แล้วครับน่าจะสติแตกด้วย

มีปัญหากันตามถนนนี่แหละ

บอกว่ามอไซค์ขี่หาเรื่องมาทั่วเลยเมา

ผู้ชายที่บาดเจ็บอายุยี่สิบหกปีเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่
ทะเบียนสองขอไข่ครคังเก้าสี่หนึ่งสี่กรุงเทพมหานคร
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ
คนที่ดูแลหอพักที่วิ่งมาดูอะค่ะ
ก็บอกว่าอ้าวแผงเหล็กหน้าหอพักหายไปไหนครับ

ผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์คว้ารั้วเหล็กไปฟาดใส่รถเก่งอะค่ะ

สุดท้ายก็มีการแจ้งความกันเอาไว้ที่สพคลองห้านะคะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนอยู่ค่ะ
โอ้โห เห็นภาพแล้วก็น่ากลัว